มาต่อที่เหตุสลดอีกหนึ่งเหตุนะคะ
เป็นเรื่องราวของนักเรียนชั้นม๓
เลิกเรียนไปเล่นน้ำกับเพื่อนที่อ่างเก็บน้ำ

ท้ายที่สุดกู้ภัยงมร่างนานกว่าห้าชั่วโมง
พบค่ะแต่กลายเป็นศพแล้วนะคะ
ช่วยกันงมร่างของนายคงกฤษศรีแก้วหรือน้องต้นอายุสิบห้าปีค่ะ
เป็นนักเรียนชั้นมสามที่โรงเรียนวีรวัตโยธิน
ลงไปเล่นน้ำแล้วก็จมน้ำหายไปในอ่างเก็บน้ำห้วยระไซตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ประดาน้ำลงค้นหาตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสองทุ่มนะคะ
สุดท้ายเนี่ยพบร่างของน้องต้นจมอยู่ใต้น้ำเจ้าหน้าที่ก็เลยนำศพขึ้นมา
ทันทีที่แม่ของน้องต้นเห็นศพลูกชายเนี่ยหัวใจคนเป็นแม่นะคุณผู้ชมทนไม่ได้อยู่แล้วล่ะค่ะ
ก็ร้องไห้ถึงขั้นเป็นลมล้มพับลงไป
ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันเข้ามาปลอบหายามาให้ดมและปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
ก่อนที่น้องต้นเนี่ยจะจมน้ำนะคะก็ต้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วค่ะว่าพอเลิกเรียน
อากาศช่วงนี้มันร้อนเด็กก็เลยชวนกันไปเล่นน้ำนะคะ

จากนั้นเนี่ยเพื่อนก็พากันออกไปหาซื้อของกินที่บริเวณขอบอ่างเก็บน้ำ
แต่ว่าน้องต้นเนี่ยไม่ได้ไปด้วยนะคะน้องต้นเนี่ยนะคะก็กระโดดเล่นน้ำเล่นอยู่คนเดียว
พอเพื่อนกลับมาที่แพร่ปรากฏว่าไม่เจอน้องต้นแล้ว
เจอแต่กระเป๋านักเรียนและโทรศัพท์มือถือวางอยู่
เพื่อนก็ตกอกตกใจช่วยกันตามหา
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าของร้านอาหารแพร่ลอยน้ำว่าน้องต้นหายไป
ก็เลยคาดว่าน้องต้นน่าจะลงไปเล่นน้ำและจมหาย
จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยกันงมร่าง
แล้วสุดท้ายก็พบเป็นศพนะคะ
เรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องที่เตือนใจเด็กน้องนักเรียนนะคะ
ช่วงหน้าร้อนแบบนี้หาวิธีคลายร้อนที่ปลอดภัย
หรือถ้าจะเล่นน้ำจริงก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันด้วย